สวัสดีครับ พรุ่งนี้วันหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดยาวด้วยแน่นอนหลายคนพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ ทั่วไทยท่ามกลางสภาพอากาศที่เรียกได้ว่าดีกว่าช่วงก่อนมานะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศเตือนเรื่องของฝนที่เข้ามาถล่มในหลายพื้นที่นะครับโดยมีการประกาศมาจนถึงวันที่เก้า
ถึงแม้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนทั่วไทยจะลดลงนะครับแต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องจับตามองกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคาดการณ์ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอังคารเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสภาพอากาศเมืองในของเรานะครับ
แน่นอนครับปัจจัยหลักเนี่ยนะครับยังเป็นเรื่องของการพัดเข้ามาของความชื้นนะครับที่เป็นผลพวงมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
รวมไปถึงร่องฝนนั่นเองครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับโดยจากการตรวจสอบและคาดการณ์เนี่ยนะครับจากสสนกครับซึ่งเป็นสำนักงานที่ตรวจสอบปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาและคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาเนี่ยนะครับก็พบว่านี่คือเมื่อวานนี้นะครับเปรียบเทียบกับวันนี้อาจจะไม่ต่างกันมากนักนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นไปเกาะกลุ่มกันอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของ
ประเทศไทยไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างฝั่งตะวันตกนะครับคือฝั่งที่ติดกับพม่าแล้วก็อีกสองจุดที่น่าจับตาก็คือบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานกับบริเวณทางตอน ล่างของภาคตะวันออกเนี่ยนะครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดถือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังซึ่งนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเข้ามาสะสมนะครับโดยตัวการหลักๆอย่างที่บอกไปแล้วครับก็คือเรื่องของความชื้นที่เข้ามาดังนั้นจุดที่เป็นแนวปะทะของกระแสลมก็เป็นจุดที่สามารถที่จะดักความชื้นเหล่านี้

มาณเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะความชื้นที่เยอะแบบนี้รวมไปถึงลมที่แรงแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณทางภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางฝั่งอันดามันยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับรวมไปถึงสถานการณ์คลื่นด้วยที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับไปจนถึงวันที่สิบ
คลื่นนั้นมีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับนี่คือสถานการณ์ฟ้าฝนทั่วไทยของเรายังไงหยุดยาวนี้ก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ